กลับรถบนถนนไม่ใช่กลับ ตรงไหนก็ได้กลับรถเราต้องดูด้วยจริงๆค่ะครับ
จะให้ดูรถเก๋งคันนี้จู่กลับรถกลางถนนเลย
แล้วบิ๊กไบท์มาทางตรงมีคนขี่มีคนซ้อนปรากฏชน
เหตุการณ์นี้มีทั้งคนเจ็บคนตายค่ะ ครับ
โอ้โหทั้งคนขี่คนซ้อนรอยคว้างเลยเมื่อกี้มอเตอร์ไซคันแรกเนี่ยรอดไปได้นะ
ใช่ค่ะ เออแล้วภาพก็เห็นทั้งมุมไกล แต่คันนี้ไม่รอดฮะ
แล้วก็มุมจากกล้องหน้ารถของรถเก๋งคันนี้ด้วย เนี่ยคุณผู้ชม ใช่ฮะ
อันนี้เป็นมุมสูงจากด้านบนอาคารเนี่ยนะคะก็เห็นจังหวะตอนที่เกิดเหตุ
เห็นหลายมุมแบบนี้ โอ้โห เนี่ย โอ้โหเนี่ยกระเด็นทั้งสองคนเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่หน้าการเคหะถนนเทพประสิทธิ์นะคะ
ที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะทีนี้ตอนเข้าไปตรวจสอบอะ
ฝั่งมอเตอร์ไซค์อะเจ็บทั้งสองคนเลยคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
นามสกุลดังค่ะนายถิติปาลกวงณอยุธยา
แล้วตอนที่ไปถึงเนี่ยนะคือเขาหมดสติแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ปฐมพยาบาลแล้วก็ย้าย

ส่วนคนซ้อนค่ะเป็นผู้หญิงนะคะ
นางสาวธนัญญาวันสารำอายุ สี่สิบสาม ปี
สภาพก็อาการสาหัสเหมือนกันแล้วก็หมดสติด้วย
ตอนนั้นจับดูไม่เจอชีพจรแล้วนะ
เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลเมืองพัทยาเหมือนกันค่ะ
แต่ปรากฏว่าฝ่ายผู้หญิงเนี่ยโอ้โหเสียชีวิตนะ

บิ๊กไบท์คาวาซากิไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะ

ทะเบียนกรุงเทพด้วยสภาพด้านหน้าฝั่งขวาเนี่ยโดนชนแบบพังยับเลยนะ
คนขับรถคันนี้เป็นผู้หญิงชื่อว่านางสาวทิติมาดวงมาลัยค่ะ

ไฟแล้วก็ฝั่งขวาหน้าเนี่ยนะคะเสียหายแบบนี้
ต้องเอาตัวคนขับรถเก๋งไปสอบสวนเพิ่มเติม
ที่สพเมืองพัทยาแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ